อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมโจรครับมาในคราบของคนขับรถวิน
ไปทั้งต้นเลยคุณผู้ชม ไม่ฮะ อ๋อไม่ได้ดึงซองนะ เอาไป
ทั้งต้นเลยทั้งต้นเลยครับเหลือไว้แค่เขาเรียกว่า

เป็นถุงข้าวสารให้ดูต่างหน้า

ตอนเช้าคนใส่บาทอยู่อันนี้คือเป็นจุดที่เขาใส่บาทอยู่

ที่บริเวณหน้าปากซอยบ้านสวนสุขุมวิทย์ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีครับ
ที่เกิดเหตุเป็นร้านจำหน่ายดอกไม้ผลไม้อาหารก็เอาไว้ให้กับคนที่ไปใส่บาทพระตอนเช้า
ตรวจสอบถังผ้าป่าสามัคคีของวัดเนินสุธาวาสที่วางไว้บนโต๊ะจำหน่ายสินค้า
ถูกคนร้ายยกต้นผ้าป่าไปทั้งต้นแล้วครับกำไปเลยทิ้งไว้เพียงข้าวสารหนึ่งถุง
แล้วก็เงินยี่สิบบาทให้ดูต่างหน้าแบบนั้น
ตรวจสอบภาพวงจรปิดเราได้เห็นเมื่อสักครู่
พบว่าคนร้ายเป็นชายรูปร่างทวม
เสื้อเชิดแขนยาวกางเกงขาสั้นสวมเสื้อกั๊กเป็นคนขับวินด้วยเสื้อกั๊กสีส้มนี่แหละ
แล้วก็สวมหมวกกันน็อกสีขาว
ขับขี่มาตามถนนเมื่อเห็นเรื่องของต้นผ้าป่าวางอยู่บนโต๊ะอยู่ริมถนนฮะ
จังหวะที่แบบว่าเช้าตรู่คนน้อยแบบนี้ก็จอดรถดูลาดลาวก่อนสักครู่หนึ่ง
จากนั้นก็ขี่เลยไปจอดแล้วก็เดินย้อนกลับมายกต้นผ้าป่าไป
ขณะนั้นเนี่ยเจ้าของร้านขายอาหารใส่บาทพระก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละครับ
แต่คนร้ายลงมือเร็วแล้วก็ไม่เกรงกลัวใดหลบหนีไปได้ครับ
นางโสพีศรีสะอาดอายุห้าสิบเก้าปีแม่ค้าก็บอกว่า
คนร้ายเนี่ยทำทีไปยืนหน้าร้านเหมือนจะซื้อพวงมาลัย
ก็ถามไปคำนึงเอาอะไรจากนั้นเขาก็ไม่ตอบแล้วก็ลงมือก่อเหตุทันที
ตนเองเห็นก็ตกใจครับร้องตะโกนให้คนช่วย
วิ่งตามก็กลัวรถจะชนโดยได้เงินไปหกร้อยบาทจากต้นผ้าป่านะครับ
เห็นเหตุการณ์อีกคนให้ข้อมูลบอกว่า
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมฝากไปถึงคนร้าย
อยากให้นำเงินทำบุญดีกว่านะครับอย่าสร้างบาปสร้างกรรมแบบนี้

เบื้องต้นตำรวจก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่หลบหนี
เพื่อไปสืบหารูปภัณฑ์สันธาร
แล้วก็ยานพานะที่คนร้ายใช้ก่อเหตุติดตามจับกลุ่ม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เป็นเงินที่คนที่เขาไปซื้อของใส่บาททำบุญไว้
แต่คุณเอาของเขาไปเนี่ยมันก็บาปเหลือเกินนะ